คนเรามีความจำเป็นในชีวิตที่แตกต่างกัน
บางคนก็เลือกไม่ได้ที่จะเดินไปทางไหน

เธอบอกว่าเธอไม่มีปัญญาส่งลูกเรียนหนังสือครับ

ว่าใครสามารถรับอุปการะลูกเขาได้บ้าง
เขาจะเซ็นยกลูกให้เป็นลูกบุญธรรมไปเลย

โอ้โหมันต้องขนาดนี้เลยเหรอนะฮะ
ทำไมถึงยอมที่จะยกลูกให้คนอื่น

คือลูกก็รักมากแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงนะคะ
ด้วยความจำเป็นเรื่องของการหาเงินอะไรแบบนี้นะฮะ
เป็นเรื่องราวที่หลายคนเห็นแล้วก็สะเทือนใจแหละครับ
ก็ออกไปโพสต์เอาไว้ประกาศยกลูกสองคน
ให้กับผู้ใจบุญนำไปดูแลต่อ

ขออนุญาตต้องการคนใจบุญ

ชายคนหญิงคนผู้หญิงห้าขวบผู้ชายเจ็ดเดือนสนใจทักมาหรือโทรมาได้

พร้อมกับทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ให้คนติดต่อกลับแบบนี้

โอ้โหคนเห็นแล้วก็แชร์เยอะแหละครับ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลย

หมู่สี่ครับตำบลบ้านช้างอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
เป็นบ้านเช่าเป็นทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียว
ก็ไปเจอกับคุณแม่คนนี้นี่มากับลูกพอดีครับ
คุณแม่คนนี้ชื่อว่าคุณขวัญฤทัยอายุยี่สิบแปดปีครับ
เป็นผู้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวก็ไปเจอน้องสองคนด้วยนะอยู่ในบ้าน
ไม่ได้ไปเรียนหนังสือครับแต่ก็แต่งชุดแบบนี้นะครับ
แม่เองบอกว่าสาเหตุที่เธอต้องโพสต์แบบนั้น
เพราะว่าเธอทำงานเป็นหมอนวดแผนไทย
แต่เนื่องจากว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ
ไหนจะโควิดอีกอะไรอีกไม่มีเงินเลี้ยงดูลูก

ลูกสาวตอนนี้เป็นวัยต้องเรียนชั้นอนุบาลแล้ว
ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตอำเภอพนัฐนิคม
แต่ก็ไม่มีเงินจ่ายให้กับโรงเรียนครับ
ตอนนี้มีเงินติดตัวเท่าไหร่ไหมคุณผู้ชม

นักข่าวไปเจอมีเงินติดตัวแค่หกสิบบาท
ถูกทวงค่าผ่อนรถจักรยานยนต์
ถูกทวงค่าเช่าบ้านก็ไม่มีเงินจ่าย
เคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วจะกินยาพร้อมกันเลยเนี่ย
สามแม่ลูกเนี่ยคิดได้หันมาเห็นลูก
โอ้โหเลยหันมามาโพสต์ยกลูกให้คนอื่นดีกว่า

หลังจากโพสต์นี้โพสต์ไปแน่นอนคุณผู้ชมหน่วยงานต่างเห็นแล้วครับ
นำของไปให้ซื้อชุดนักเรียนไปให้
จิตใจตอนนี้คุณแม่เขาบอกว่าดีขึ้นดีขึ้น

แต่จริงก็น่าจะหันไปพึ่งพ่อแม่พี่น้อง
ญาติของตัวเองอะไรแบบนี้เนอะนะฮะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่อำเภอพนัฐนิคม

คล้ายกับการว่ากล่าวตักเตือนเชิงสอนไปด้วย ค่ะ
ว่าถึงแม้คุณจะเป็นแม่แท้
คุณก็ไม่สามารถจะยกลูกให้กับใครก็ได้แบบนี้
หากทำได้ต้องผ่านการรับรองการตรวจสอบ

ตรวจสอบของคนที่จะรับลูกไปเลี้ยง
ว่าประวัติเป็นอย่างไรมีความพร้อมหรือเปล่า

เขาต้องมีขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบ
เขาเอาไปตีไปกักขังไปขายทำยังไง ใช่

ไม่คิดจะยกลูกให้ใครอีกแล้ว
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของดิฉันที่เข้ามาตอนนั้น
ต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนกันไปหมด
แต่ต้องขอบคุณสื่อมวลชนที่มาช่วยเรื่องราวนี้ถึงมีคนเข้าไปช่วยเธอ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะช่วยสามแม่ลูกนี้เราขึ้นให้หน้าจอแล้ว
นี่คือเลขบัญชีของเธอชื่อว่านางสาวขวัญฤทัยกังวานพงศ์
เลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม หก เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ ธนาคารกสิกรไทยสาขาพัทยาเหนือ
เอาไว้ถ่ายรูปไว้แล้วก็โอนไปช่วยสามแม่ลูกนี้

คือเป็นอารมณ์ชั่ววูบแหละอย่างที่แม่เขาบอกไป
แต่ว่าหลังจากนี้พอได้กำลังใจจากคนไทยที่เข้าไปช่วยแล้ว

แต่ผมว่าถ้าเกิดหันไปมองเห็นหน้าลูกทุกอย่างมันจะกลับมา